คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
สระบุรีมีอุบัติเหตุรถพ่วงบรรทุกดินพุ่งชนท้ายรถพ่วงอีกคันที่บรรทุกยางมาต่อย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผู้บาดเจ็บติดอยู่ภายในรถหนึ่งคนนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยสว่างรัตนตรัยธรรมสถานสระบุรีใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเข้าช่วยเหลือคนขับรถพ่วงบรรทุกดินที่ได้รับบาดเจ็บติดภายในหลังขับรถพุ่งชนท้ายรถพ่วงบรรทุกยางมะตอยและรถบรรทุกปูนตรงสี่แยกห้วยบงถนนพหลโยธินตำบลห้วยบง
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี ซึ่งจากการช่วยเหลือพบว่าผู้บาดเจ็บมีอาการแน่นหน้าอกและมีบาดแผลที่บริเวณขาขวาเมื่อนำตัวออกมาได้จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสพเฉลิมพระเกียรติสอบสวนคนขับรถบรรทุกยางมะตอยทราบว่า
กำลังบรรทุกยางมะตอยไปส่งที่จังหวัดชายภูมิ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุจอดรถติดไฟแดงต่อท้ายรถบรรทุกปูน
จู่รถพ่วงมาทุกดินที่ขับตามหลังมา
พุ่งชนท้ายอย่างจังทำให้รถถลายไปชนกับรถบรรทุกปูนที่จอดอยู่ด้านหน้า
เจ้าหน้าที่เร่งระบายรถที่ติดขัดยาวกว่า ห้า กิโลเมตร และเตรียม
ขวางถนนสายภูเรือเมืองเลย ในพื้นที่ตำบลสานตมอำเภอภูเรือ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้หน้ารถกระบะพังยับเยิน
มะม่วงตกกระจัดกระจายบนถนน โชคดีที่นายพายัพรวบรวมอายุ สี่สิบแปด ปี คนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สอบถามทราบว่าบรรทุกมะม่วงมาจากจังหวัดอุดรธานี
กำลังไปส่งที่กรุงเทพแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นทางโค้งถนนครูขระประกอบกับรถบรรทุกน้ำหนักมาก
ทำให้เสียหลักพลิกตะแคงดังกล่าว
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถกระบะขับออกมาจากห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
แล้ววิ่งมาตามแนวกั้นแต่จู่ก็เลี้ยวขวาตัดออกมายังจุดกลับรถ
ทำให้รถกระบะที่ขับมาทางตรงด้วยความเร็ว
ต้องหักหลบอย่างกระทันหันจนหมุนคว้างออกข้างทาง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมา
ซึ่งจุดนี้เจ้าหน้าที่นำแบรีเออร์มาวางเอาไว้
ป้องกันรถที่ออกมาจากห้างกลับรถ

แต่ก็มีผู้ใช้รถใช้ถนนมักง่าย

ซึ่งชาวบ้านที่อยู่ระแวกนี้เสนอให้ปิดจุดกลับรถ

จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ตำรวจสพเมืองน่าน
และห้างสรรพสินค้าประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อหารือถึงแนวทางแก้ไขปัญหาจุดกลับรถหน้าห้าง
เพราะหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วถึงสามครั้ง
ที่ประชุมเห็นตรงกันให้แขวงการทางน่านที่หนึ่ง
แบรีเออร์มาตั้งบริเวณหน้าห้างเป็นระยะทาง สามสิบ เมตร
จากเดิมที่มีความยาว สิบห้า เมตร เพื่อให้เลยตรงจุดกลับรถดังกล่าว
ซึ่งห่างออกไปประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็มีจุดกลับรถอยู่แล้ว
ทั้งนี้เตรียมเสนอต่อที่ประชุมระดับจังหวัด
ให้ทดลองปิดจุดกลับรถในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ส่งผลกระทบกับชุมชนทั้งสองฝั่งหรือไม่
ก่อนที่จะกำหนดแผนในระยะยาวต่อไป
ปิดท้ายด้วยกู้ภัยฉะเชิงเซาปีนขึ้นไปช่วยเหลือนายสมิทสาน้อยอายุ สี่สิบเจ็ด ปี

หลังถูกไฟฟ้าช็อตได้รับบาดเจ็บอยู่บนหลังคาร้านขายแม็กรถยนต์
ในพื้นที่ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกง ซึ่งเจ้าหน้าที่นำตัวลงมาด้วยความทุลักทุเล ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลบางปะกง เพื่อนคนงานเล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุนายสมิธขึ้นไปเชื่อมโครงเหล็กบนหลังคา
แต่เหล็กไปพาดกับสายไฟฟ้าแรงสูง
จึงถูกไฟฟ้าช็อตจนล้มลงกับที่
ไปดูความคืบหน้าคดีฆ่าอำพลางศพพนักงานคลังสินค้าที่สมุทรปราการนะครับ
แล้วก็นำศพไปขุดอำพรางไว้ที่ฉะเชิงเซา
เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุได้แล้วทั้งหมดหกจากแปดคน
ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำสามารถวิสามันฆาตกรรมนายสมศักดิ์เล็ดลอด
หรือว่านายโอผู้ต้องหาคนสำคัญได้ด้วยนะครับ
โดยเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาตำรวจได้วิสามันฆาตกรรมนายสมศักดิ์เล็ดลอด
หรือนายโออายุยี่สิบเก้าปีเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันฆ่าอำพลางศพ
นายชัยประสิทธิ์บุญเลิศอายุสามสิบสี่ปีพนักงานคลังสินค้าสถานีส่งน้ำสุวรรณภูมิ
แล้วนำศพไปฝังดินในพื้นที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยคนร้ายถูกวิสามันขณะใช้ปืนจี้บังคับคนขับรถกระบะที่จอดติดไฟแดง
ที่แยกลือชัยถนนแจ้งสนิทตำบลลุมพุกอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธรเพื่อหลบหนี
มีรายงานว่าก่อนหน้านี้ตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
ได้ประสานชุดสืบสวนในพื้นที่อุบลรัชธานี
จังหวัดอำนาจริงและจังหวัดยะโสธรให้ติดตามจับกลุ่มตัวนายสมศักดิ์หรือนายโอ
ผู้ต้องหาคนสำคัญหลังพบเบาะแสว่าหนีมากบดานอยู่ในพื้นที่
กระทั่งช่วงค่ำวันนี้เจ้าหน้าที่พบผู้ต้องหาขับรถกระบะ
มิซูบิชิสตราด้า ที่จี้ชิงมาจากอำเภอคำเคืองใน
แล้วก็ อำเภอเคืองในของจังหวัดอุบลรัชธานีนะครับ
ขับมาอยู่บนถนนแจ้งสนิทและขับตามมาทัน
ขณะจอดติดไฟแดงตรงสี่แยกเขื่อนแก้วจุดเกิดเหตุ
ทันทีที่ผู้ต้องหาเห็นเจ้าหน้าที่ได้วิ่งลงจากรถ
แล้วตรงไปที่รถกระบะอีซูซูสีบรอนอีกคันหนึ่งที่จอดติดไฟแดงอยู่ด้านหน้า
ขึ้นไปนั่งข้างคนขับใช้ปืนจี้บังคับให้พาหลบหนี
แต่คนขับรถกระบะเปิดประตูรถวิ่งหนีออกมา
ผู้ต้องหาจึงเปิดฉากยิงใส่ตำรวจชุดจับกลุ่ม
แต่ถูกตำรวจยิงสวนออกไปหกนัดทำให้ถูกยิงเสียชีวิตคาที่
หลังเกิดเหตุผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเยอะโสธร
พร้อมกับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุบลรัชธานี
ที่ประสานการทำงานร่วมกันได้เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ส่วนคนขับรถกระบะอีซูซู ถูกลูกหลงถูกกระสุนปืนยิงที่แขนซ้ายหนึ่งนัด
ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
โดยพรุ่งนี้จะมีการนำตัวผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพทั้งหมดสามจุดด้วยกัน
คือจุดที่เป็นบ้านที่เกิดเหตุที่ล่อลวงผู้ตาย
ด้วยการแชทให้มาที่บ้านแล้วก็ซ้อม
หลังจากนั้นก็จะไปทำแผนที่จุดทิ้งรถจักรยานยนต์
และจุดที่ฝังศพนายชัยประสิทธิ์นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนื่องมาจากภรรยาของผู้ตายนั้น
ไปแจ้งความกับตำรวจว่าสามีหายตัวไป
ตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เมื่อไปตรวจสอบพบว่านายชัยประสิทธิ์ผู้ตาย
มีการแชท พูดคุยกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อปานะครับ

ก่อนจะพบว่าหญิงสาวคนนี้มามอบตัวในตอนหลัง
โดยสารภาพว่านายโอแฟนใหม่นั้น ได้จับได้ว่ามีการแชทพูดคุยกับผู้ตายนะฮะ
นี่คือหญิงสาวที่เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ชื่อป่านะครับ

นายโอแฟนใหม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพอดี
สวมรอยเป็นนางสาวป่า
แล้วก็แชทหลอกลวงให้ผู้ตายนั้นมาหาที่บ้าน
ก่อนจะลงมือซ้อมแล้วก็เรียกพวกมาช่วยกัน
นำศพไปอำพลางคดีโดยขุดหลุมฝังไว้ที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
จากบ้านที่เกิดเหตุที่อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ